จังหวัดสุโขทัยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
พูดถึงเรื่องของหลักสุโขทัย

พอไปเที่ยวในธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบ
คนในนั้นก็บอกว่าโอ้โหทำธุรกิจต่างมันไม่ค่อยได้เงินเลยนะคะช่วงนี้
ไม่มีเงินไปซื้อค่ะและกระต่ายเนี่ยเขาออกลูกเร็วเนอะ
ใช่ค่ะผสมพันธุ์ทุกเดือน เออเนี่ยค่ะตอนนี้ฟาร์มนี้
มีอยู่ทั้งหมดสามร้อยตัว มีแต่กระต่าย นี่เหลือกี่ตัวครับ
แต่ไม่มีคนซื้อค่ะเจ้าของฟาร์มบอกไม่รู้จะทำยังไง
ต้องเอาไปปล่อยวัดค่ะปล่อยแล้วเรียบร้อยนี่คือทั้งสามร้อยตัวนะ
อยู่รวมกันแบบนี้อยู่ในโรงเรือนที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
หลังจากที่เจ้าของฟาร์มเขาเนี่ยเป็น ฟาร์มเลี้ยง กระต่ายเรา จะเอามาดี
ขายไม่ทันค่ะก็เลยเอามาฝากให้หลวงพ่อพระครูประหลัดธนโรธเลี้ยงดูให้หน่อย
พระอาจารย์หมูนะคะบอกว่าพอโยมเอามาถวายก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องรับเลี้ยงไว้นะ
และสิ่งที่ตามมาคือภาระค่าอาหารกระต่ายกระสอบละสี่ร้อยห้าสิบบาท
และสามร้อยตัวกินสองวันหมดกระสอบแล้วอืม
หลวงพ่อก็เลยบอกจะต้องให้คนไปซื้ออยู่เรื่อยและนอกจากนี้นะคะ
มันกินไม่พอก็ต้องไปเกี่ยวย่าเกี่ยวผักบุ้งมาเป็นอาหารเสริม
จะได้ลดค่าใช้จ่ายไปด้วยตอนนี้ก็เลยอยากบอกบุญ
ญาติโยมคนไหนอยากเลี้ยงกระต่ายมาสิมารับให้ฟรี
แล้วไม่ได้ให้คนละตัวนะให้คนละสิบตัวเอาไปเลย
ช่วยพระหน่อย ค่ะฟังเสียงหลวงพ่อหน่อยค่ะ
พระอาจารย์ค่าใช้จ่ายวันละเท่าไหร่ครับตอนนี้ตก
ทุกวันนี้ตกค่าใช้จ่ายวันหนึ่งก็อาหารหนึ่งกระสอบก็อยู่ประมาณ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับแล้วอย่างอย่างญาติโยม
เขาเห็นแล้วเขาก็เกิดความสงสารกระต่ายแล้วเขาอยากจะแบบ
ไม่อยากรับไปเลี้ยงแต่เขาอยากจะมาร่วมบุญด้วย
ได้ครับสามารถร่วมทำบุญได้แต่ร่วมทำบุญเป็นอาหารนะครับ
ส่งเคอรี่มาก็ได้นะครับไม่รับเป็นเงินนะครับ
เพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็ขอรับบริจาคเป็นอาหารแทนนะครับ
ใครที่อยากบริจาคนะคะก็ติดต่อไปนะคะ
แต่หลวงพ่อย้ำนะไม่เอาเป็นเงินนะเอาเป็นกระสอบมาเลยอาหารอะอาหาร
พอข่าวเราเนี่ยเนี่ยพอข่าวเรานำเสนอไปแบบนี้นะ
คุณช่วงใช่ค่ะ มากันเยอะเลยนะคะมาขอรับกระต่ายไปเลี้ยง คนมารับใช่ไหม ดีจังเลย
อาจารย์หมูบอกว่าทางอาจารย์ก็มอบกระต่ายให้เอาไปเลี้ยงละคนละสิบตัว
นอกจากนี้นะคะยังให้ผู้มาขอรับกระต่ายเลือกจับเองได้เลย
ชอบตัวไหนชอบสีไหนตัวผู้ตัวเมียตาสีอะไรเอาไปจับเอาเลย
แต่ว่าให้เข้าไปคนละหนึ่งครั้งละขออภัยค่ะครั้งละหนึ่งถึงสองคนเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ต้องมีการล้างมือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ตอนนี้ได้มอบกระต่ายให้กับญาติโยมที่รักกระต่ายทั้งหลายไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
เพราะฉะนั้นยังเหลืออีกนะหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะคะ
จากนี้ค่ะผู้ใจบุญที่ขอร่วมบุญไปฝากบอกบุญไปก็มีคนส่งอาหารมาเรื่อยนะคะ
นางศรีวัญชาวบ้านอำเภอทุ่งเสลี่ยมค่ะ
บอกว่าพระอาจารย์หมูแจกกระต่าย

วันนี้น่าจะมีญาติโยมเดินทางมาขอรับกระต่ายไปเลี้ยงตลอดทั้งวันค่ะ
เอาที่วัดหนองทองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ยังไม่หมดนะคะยังเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบตัวค่ะ